เขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่เอือมระอาของลูกค้าทีเด็ด
เด็ดยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเป็นความเจ็บร้อนของคนทำมาหากิน
เพราะเป็นลูกค้าที่มาในคราบของการที่ไม่ใช่ลูกค้าเลย
เชิงว่าอาจจะมาปล้นก็ว่าได้แต่ว่าไม่ได้ปล้นนะฮะ
ก็เป็นคลิปภาพในกล้องวงจรปิดในร้านขายไก่ทอดคุณผู้ชม

คุณผู้ชมจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อสักครู่นะฮะใส่เสื้อลาย
ซึ่งเป็นลูกค้ายืนรอเงินทอนอยู่จากพนักงาน
ก็พนักงานนับเงินแล้วก็ส่งให้
ก่อนที่ลูกค้าคนนี้หันหลังไปเหมือนกันไปคุยกับเพื่อนร่วมงานที่มาด้วยกัน
จังหวะเดียวกันผู้หญิงคนนี้รีบเอาเงินที่ได้มาจากพนักงานเนี่ย
ใส่กระเป๋าตรงหน้าอกแล้วทำทีบอกพนักงานว่า
เงินทอนที่ได้มาเนี่ยได้ไม่ครบ
แล้วก็ส่งคืนให้กับพนักงานไปบอกว่าเอาเงินไม่ครบดูหน่อย
พนักงานก็รับเงินไปดูแล้วก็เดินออกหายไปจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งเหตุการณ์นี้ถูกนำไปแชร์ในโซเชียล
บุเนื้อหาว่ามิจฉาชีพยุคใหม่เทคนิคการโกง
เป็นการโกงเงินจากร้านขายไก่ทอดของมนุษย์ป้าคนหนึ่งน้อง
ที่ทำงานแคชเชียร์ต้องระวังตัวกันไว้ด้วย
ซึ่งก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็สงสารพนักงานที่ถูกมนุษย์ป้าคนนี้โกงเงินครับ
บางคนก็บอกว่าใช่มนุษย์ป้าคนเดียวกันกับที่เคยเจอแถวปิ่นเกล้าหรือเปล่า
แถวบางพลัดก็มีสุขุมวิทย์ก็เคยเจอครับ
เพราะว่าหน้าคล้ายกันแล้วก็ชอบทำพฤติกรรมแบบนี้

แล้วก็ย้ำว่าพนักงานทุกคนทุกร้านควรมีสติและรีบเปิดกล้องดู
เพื่อเช็คเหตุการณ์ก่อนนะครับ
เอาล่ะนี่เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่นำมาฝากกันในโลกออนไลน์

เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
เขานั่งทานก๋วยเตี๋ยวกันสักประมาณห้าหกคน

แล้วเขาเนี่ยคือตอนแรกก็ไม่ทราบว่ามีกล้องวงจรปิดในร้านไง

ถูกต้องในภาพนี่นะคะคุณผู้ชมดูไปเรื่อย

ในภาพจะเห็นได้ว่ามีชายวัยรุ่นประมาณหกคน
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อนที่ชายเสื้อขาว
จะใช้ช้อนตักน้ำก๋วยเตี๋ยวในชามที่ตัวเองกินแล้วเนี่ยคุณทัศนัย
เทลงไปในแก้วเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว
จากนั้นชายเสื้อดำนั่งหันหลัง

แล้วก็ลุกขึ้นก้มลงเหมือนว่าบ้วนอะไรสักอย่างลงไป

ก่อนที่จะรู้ตัวภายหลังว่า
จุดตรงนั้นเขามีกล้องวงจรปิดนะ

เพราะว่าคลิปนี้ถูกนำมาแชร์แล้วก็ระบุข้อความในคลิปบอกว่า
ใครมีเบาะแสรบกวนแจ้งด้วยนะครับ
ต้องเสียเครื่องปรุงต้องทำกันใหม่
นี่เคราะห์ดีที่เจ้าของร้านสังเกตก่อน
ไม่งั้นโอ้โหน่าตกใจนะ

ไม่งั้นลูกค้ารายอื่นที่มาเติมเครื่องปรุง
ดูสิคือนำน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ตัวเองกินแล้วเนี่ยไปใส่

แล้วก็อีกคนนึงทำเหมือนว่าบ้วนอะไรลงไปในแก้วเครื่องปรุง
ถ้าเกิดใครเห็นโอ้โหถ้าเราไปทานเนี่ยคุณทัศนัย

โทษนะคะประธานโทษค่ะอ้วกแน่นอน
คนเสื้อดำลุกขึ้นไปแล้วก็บ้วนใส่เลยครับ
ใช่ หลังจากที่วัยรุ่นทำพฤติกรรมนำเศษอาหารไปใส่ในเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะ อืม
แน่นอนว่าคนที่เห็นคลิปนี้ก็คงต่อว่าต่อขานกันเยอะนะคะ
ถึงพฤติกรรมของวัยรุ่นที่เกิดขึ้น
บอกว่าไม่สมควรที่จะทำแบบนี้คงไม่เคยได้รับการอบรมเรื่องมารยาท
โอ้โหแรงนะคะ
พฤติกรรมดังกล่าวน่าอับอายแทนครอบครัวนี่

ดึกของวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
กลุ่มวัยรุ่นได้เดินมาสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่

จะเดินมาชนกับร่มกันศาสตร์ของร้าน
ก็เลยสอบถามว่าเดินชนด้วย

แล้วก็เข้าไปนั่งที่โต๊ะรอก๋วยเตี๋ยว

เขาเก็บเก้าอี้นะคะ ก็จะเห็นในเครื่องปรุงว่ามีกระดูกไก่มีน้ำเจิ่งไปหมดเลยในน้ำพริกป่นใน
ในพริกป่นกับในพริกน้ำส้มค่ะ แล้วเราก็มาเททิ้ง
แล้วก็จัดทำไปใหม่ ไปตั้งเพื่อให้ลูกค้าท่านใหม่ได้กินของที่มันสะอาด
มันไม่ใช่ ไม่ใช่ของสกปรกอย่างนั้นมันเป็น เศษอาหารอย่างเงี้ยเอามาใส่ได้ยังไง
ทำให้ของเสียหายด้วย เราก็อยากบอกร้านอื่นๆให้เขารับรู้ถึงพฤติกรรมของเด็ก
วัยรุ่นพวกเนี้ย ว่ามีไปทำตามร้านนู้นร้านนี้ไหมอะไรไหม
จะได้ช่วยช่วยกันดู คือจากการดูคลิปแล้วก็จากการเล่าของเจ้าของร้านเนี่ย
ประมาณว่าคือเด็กกลุ่มนี้ไปเดินชนของก่อนแล้วเหมือนว่าเจ้าของร้านเขาก็ไม่พูดจาตักเตือนไป
เหมือนเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้อาจจะโกรธหน่อยก็เลยแก้แค้นด้วยการทำแบบนี้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทุกอย่างคลิปจับภาพได้หมดเลย
โมโหหรือว่าโกรธาแล้วก็มีการกระทบกระทั่งภายในร้านนะคะ
และที่สำคัญเด็กกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่เด็กในพื้นที่ด้วย
น่าจะเป็นเด็กต่างถิ่นเพราะว่าเธอบอกว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนค่ะ
ซึ่งทั้งสองกรณีถือว่าเป็นพฤติกรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
เพราะฉะนั้นอย่าทำนะคะ
โดยเฉพาะคนหาเช้ากินค่ำคนทำมาหากินครับ
เดือดร้อนเนี่ยเงินสมมุติหายไปร้อยหนึ่งมันก็ลำบากแล้วนะ
เป็นต้นทุนของพวกเขาแล้วก็โดยเฉพาะพนักงานที่เป็นพนักงานรับจ้างรายวันเนี่ย
มาออกเงินแทนกับคนที่ขโมยไปแบบนี้อันนี้ก็ไม่คุ้มกันนะครับ